ร่วงตกลงไปเลยค่ะนี่นะคะน้องปีนออกมาจากหน้าต่าง
ชั้นสองบ้านทาวน์เฮาวส์ชั้นสองอะนะคะมันสูงสักประมาณสามเมตรได้
แล้วเนี่ยพอมาอยู่บนหลังคาแล้วพลาดแล้วไหลตกลงไปเชื่อว่า
คุณผู้ชมสงสัยว่าตกลงไปแล้วยังไงต่อเดี๋ยวมิวเล่าให้ฟังต่อค่ะ
คือแม่ค้าขายของออนไลน์ชื่อว่านางปิยนุษย์สุพัฒนศร
คือคนที่เข้าไปช่วยหนูน้อยคนนี้ค่ะเล่าให้ฟังว่าเธอกำลังจะออกไปส่งพัสดุ
ได้ยินเสียงนึกว่าเสียงแมวร้องก็ไม่ได้เอกใจอะไร
หยิบกล่องพัสดุได้ยินเสียงอีกก็เริ่มเอกใจว่าเอ๊ะทำไมร้องนานจัง
พอหันไปดูไม่ใช่แมวคือเด็กค่ะกำลังจะหล่นลงมาอยู่แล้ว
เธอก็เลยตะโกนเรียกให้คนแถวนั้นมาช่วยพาเด็กลงมา
แต่ก็ยังไม่มีใครมาช่วยเธอเลยตัดสินใจวิ่งไปรอรับเด็ก
แล้วเด็กก็ตกลงมาจริงโอ้โห คือน้องไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะคุณผู้ชม
มีรอยฟกช้ำที่แขนที่เท้าก็พาน้องไปส่งบ้าน
คือแม่ก็กำลังตามหาตัวน้องอยู่เหมือนกันแม่บอกว่าไม่รู้เลยว่าลูกหายไปไหน
เด็กคงปีนออกมาจากหน้าต่างที่มันไม่ได้มีมุ้งลวดอะไรกั้นเอาไว้ค่ะ
คือคุณปียนุษย์บอกว่าดีใจมากนะคะที่ช่วยเหลือน้องได้อย่างปลอดภัยฟังเสียงเธอค่ะ
มาตอนนั้นหนูยืนอยู่ตรงเนี้ย คือแบบเด็กมันจะลงมาแล้วอะค่ะเราก็ รอรับอย่างเดียวแล้วก็ อุ้มน้องแต่ว่าก็ก็ไม่อะไรมากแต่หนูเจ็บตรง เนี่ยค่ะมันจะเป็นช้ำๆหน่อยเพราะน่าจะหัวเขากระครับ อืมอืม อ๋อ
โอ้โห คือผู้ปกครองค่ะบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเรื่องเนี่ยน้องหลับอยู่
แล้วพัดลมก็แบบเหมือนแบบลมมันพัดอะค่ะ
ประตูปิดเสียงดังปั้งเด็กก็ตื่น
พอประตูปิดเด็กก็คงจะเดินมาที่หน้าต่าง
แล้วก็คงพลาดเดินออกมาแล้วก็ร่วงตกลงมา

ผู้ปกครองบอกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกใจหายเลย

ขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยเหลือน้อง
ก็ไม่คิดจริงว่าน้องจะปีนออกทางหน้าต่างค่ะ
เด็กกำลังสนเนอะ ให้ฝากดูแลกันใกล้ชิดอย่าให้คลาดสายตา

ว่าอยากดูแลใกล้ชิดแล้วยังยังพลาดนิดเดียว
ยังโอ้โห ใจหายมากขอบคุณ น้องเขามากมากเลยอะขอบคุณมากนะ
แม่ไม่รู้จะ เป็นยังไงอะตอนเนี้ยตอนนั้นอะโอ้โหตกใจมาก
วิ่งหากันทั่วบ้านเลย ใช่ วิ่งไม่คิดว่าน้องจะปีนหน้าต่างไง เหรอครับ อืม
วิ่งหากันทั่วบ้านเลยวันนั้นอะ พอดีได้ยินเสียงเขาว่าใช่เด็กคนนี้ไหมก็เลยวิ่งไปดู
ใจแป้วเลย โอ้โห ก็เนอะใจแป้วอะใจหายเลยแหละก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
การดูแลเด็กเล็กต้องไม่ให้คลาดสายตาแล้วเนี่ยน้องก็วัยกำลังสนนะคะ
นี่ยังดีนะคะมีคนมาเห็นแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ